พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการซ่อมแอร์กันหน่อย

การซ่อมแอร์ครั้งนี้มีอุปสรรคเป็นผีปอบ
ดูค่ะ ทำกูร้อนเลย ไอ้ นี่เลยครับมากี่
ทีมก็หลอน ข้างหน้ากลัวพบ มีฮานี่ ดีกะโหลกเลยใครมาแกล้งกูอย่างนี้หันหน้าไปทางโน้น เห็นที่ไรแม่งก็เสียวนอนลงไปเลย
เป็นตลอดเลย พระยังวิ่งเลย
นี่คือเป็นภาพหลังจากที่รู้แล้วว่าด้านหลังโรงศพไม่ใช่ตัวจริง

คือเป็นเป็นตัวเอกนะจากภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบ

ใครก็ต้องรู้จักนะคะป้าหยิบเนี่ยนะคะ
เอาเรื่องนี้ถูกแชร์ผ่านเฟซบุ๊คค่ะ

แฮชแท็กขวัญเอ้ยขวัญมาตกใจหมดเลย
เขาบอกว่าจุดนี้คือห้องเก็บของ
มันติดกับครัวของวัดในตำบลโคกรวดอำเภอเมืองนครราชศรีมา
นักข่าวของเราตามลงไปดูเลยค่ะ
นายสารวุฒิทองรัฐนวนิตอายุสี่สิบปี
เป็นคนที่โพสต์เขาบอกว่าเขาเป็นช่างแอร์
ไปติดตั้งแอร์พร้อมกับลูกน้องนะคะที่วัดโป่งดินสอ
จุดที่ไปติดตั้งแอร์มันเป็นห้องเก็บของ
มันมีของหลายอย่างก็มีเครื่องครัวมีจานชาม

เอาตรงนี้เอาขยับไปตรงนี้ขึ้นลงตรงไหนก็ว่าไป ทั้งช้าทั้งพระทั้งช่างค่ะ

วิ่งหนีไปก่อนนะคะเพราะภาพที่เห็นคือลักษณะมีคนยืนอยู่หลังโรงเย็น
และทำมือยกขึ้นสองข้างด้วยเหมือนจะขยุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ
วิ่งหนีกันเลยพระก็ยังวิ่งโยมบอกแบบนี้นะคะ
แต่พอตั้งสติได้ หยุดนิ่งค่ะคิดในใจไอ้ภาพมันคุ้นนะ
ก็เลยขอหันกลับเข้าไปดูอีกที ปอบหยิบ ปอบหยิบเองเหรอ ค่ะ
ซ่อนอะไรอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วใครเอาไปซ่อนจริงๆนะ
คือใครเอาไปตั้งดิฉันอยากรู้แค่นี้แหละใครเอาไปตั้ง
และขนาดเท่าตัวจริงอันเล็กก็ไม่นะเท่าคนจริงนะคะ
สอบถามเนรกับพระลูกวัดบอกว่าก่อนหน้านี้ที่วัดมีเนรกับพระเนี่ย
เวลามีงานเขาก็จะเอาของมาเก็บไว้ตรงนี้มันเป็นห้องเก็บของไง
รูปนี้ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้เหมือนกันตอนที่ตั้งเนี่ยหยิบพิงผนัง
ไม่ได้คิดอะไรไงเพราะว่าคิดว่าเป็นห้องเก็บของไม่มีใครเข้ามาหรอก
แต่เมื่อเอามาตั้งไว้ที่บริเวณหลังโรงเย็นนึกภาพความน่ากลัว
อยู่หลังโลงอะค่ะใครเห็นแวบแรกก็ต้องกลัวทั้งนั้นนะคะ

นิมนต์พระหรือว่าหาหมอผีที่ไหนมาปราบ
ช่างแอร์ขอปราบปอบหยิบเอง

ช่วงที่เขาเดินเข้าไปเนี่ยเขาปราบปราบปอบหยิบด้วยกัน

แล้วก็บอกหันหน้ากลับไปนู่น คลายความกลัวไปได้ค่ะ ค่ะ
ทำเอาหลอนกันไปหมดเลยนะ ทั้งพระทั้งคนไปซ่อมแอร์นะคะ